พลเอกประวิทย์วงสุวรรณครับไปฟังกันเลยฮะ
มารับสมัครการเลือกตั้งเป็นวันที่สองแล้วเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก แหมถามอย่างนี้
ค่ะขอความรู้สึกเพราะว่ารอบนี้เนี่ยนักการเมืองหน้าใหม่หลายคนก็บอกกันบางคนก็ตื่นเต้นเพราะเห็นบรรยากาศคึกคื้น
ส่วนตัวพลเอกประวิทย์เอง

รยากาศตรงนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ผมมาครั้งนี้ครั้งแรก
นะก็ตื่นเต้นดีเหมือนกัน

แปลกดีครับ

นอมยิ้มอะไรอย่างเงี้ย อะไรนะ

นเลยผมจะไปเขินใคร

ก็จะลงมาด้วยค่ะ ที่ไม่เป็นความจริงนะครับ วันนี้ลุงเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาพลเอกประยุทธ์ก็จะลงมาด้วยค่ะ ลงอะไรนะ
ข้างล่างด้วยค่ะอันนี้เราจะนั่งข้างกันเหมือนเมื่อวานไหมคะ ฮะ จะให้กำลังใจ

วันนี้จะต้องจับเบอร์เพื่อที่จะแข่งขันกันแล้วคนละคะ ขณะเดียวกันก็จะติดแบบรายงานผลการนับคะแนนสสทั้ง
แบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อ
แบบสสห้าทับสิบแปดไว้ที่หน้าหน่วยเลือกตั้งด้วย อยากได้

เบอร์อะไรก็ได้
จากนั้นกกตจะนำแผนรายงานผลการนับคะแนน

ที่นี่ด้วยบรรยากาศที่ตื่นเต้นเห็นกองเชียร์
กำลังใจลุงป้อมมาตั้งแต่เข้ามา

ของประชาชน ธรรมดา
ก็เห็นอยู่แล้ว

ใช่ไหมไปไม่ผมไป

เขตจังหวัดนะ นะ มันก็
มีที่ไหนก็มันก็

อันนี้จะต้องจับเบอร์เพื่อที่จะแข่งกันแล้วคุณละครับ
ไม่ได้เป็น ทำไมถึงท่านถึงท่านถึง

ไม่ได้เป็น เอาจะไปรู้ได้ไง
ก็ยังไม่มีคนเลือกเลยโอเค
มันต้องเลือก ก็ผมมา
เนี่ยมาเพราะสอสอเขาให้ผมมาก็สอสอ
บอกว่าต้องมาต้องต้อง
มาอยู่เบอร์หนึ่งนี้ผมก็มาตามเขา
ไปตามพักนะ พักเขาว่า
ไงก็ว่าตามพักเขาเพราะว่าพัก
พักผมเป็นพักที่

เป็นส่วนรวม ไม่ใช่ผมคิด
เดียวคิดคนเดียวคิดไม่ออกหรอก
ภาพนะครับ ลุงป้อมคะถามถามถาม ใช้สิทธิ์เลือกตั้งณที่เลือกตั้ง
เอาละครับขอบคุณคุณ

พรรคพลังประชารัฐพรรคที่ชูการ

ตอนนี้บัญชีรายชื่อของพลังประชารัฐเนี่ยอันดับ

หน้าพรรคอันดับสองเป็นนายสันติพ
พัฒน์นะครับเลขาพรรคอันดับสามคุณชัย
วุฒนาคมานุสรอันดับสี่คุณอธิ
รัตนเศรษฐ์และอันดับห้าคุณอุตมะสาว

วิทย์บอกถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้เลขตัว
เดียว ก่อนจะลากัน จะได้จำง่าย

บอกว่าพักการเมืองไหนที่ได้เบอร์แล้วอะไร

ผิดกฎหมายคุณมาถามกรกตได้นะ

ที่สุดเพื่อจะได้ไม่เกิดความผิดพลาด